มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าไม่ใช่เรามานะจ๊
จะบอกว่าเบบีมาแล้วค่ะเก้าปีที่รอคอย
ก้อยโย่งทำสำเร็จแล้วคุณผู้ชมค่ะทั้งวงการบันเทิง
ร่วมแสดงความยินดีรวมถึงบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูเรื่องราวน่ารักกันสักนิดนึงดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ
คู่นี้นะคะน่ารักจริงแล้วก็หลายคนชื่นชอบคู่นี้ด้วย
เราติดต่อไปขอสัมภาษณ์แบบวีดีโอคอร์ค่ะ
โย่งเนี่ยหน้าตาสดใสแหมราศีคุณพ่อป้ายแดงจัดเถอะนะจ๊ะ
เจ้าตัวเนี่ยบอกให้ฟังนะคะว่าโหดีใจสุดเลยจ้ะ
วินาทีที่รู้ว่าพี่ก้อยภรรยานะตั้งท้องลูกคนแรกสำเร็จ
ถึงขั้นน้ำตาไหลน้ำตาปริ่มกันเลย
ก่อนกัดต่อหน้ากอดกันต่อหน้าคุณหมอเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนภาพนี้นะคะว่าที่คุณหมอค่ะ
คุณพ่อเนี่ยเหอลูกขนาดไหน
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่โย่งกันหน่อยนะคะ
วันที่ประกาศผลเนี่ยก็คือสิบวันหลังจากนั้น
พอคุณหมอยื่นยื่นยื่นยื่นผลมาให้
เราก็ยังไม่รู้นะว่าเรา ไม่รู้ว่ามันคืออันไหนมันถึงจะดีคืออะไร
หมอบอกว่านี่ครับโอเคยินดีด้วยนะครับท้องแล้ว

จะดูแล คุณก้อยให้ดี
และจะดูแลลูกคน

ใครมีนิทานอะไรอยากให้ลูกผมฟังตอนที่กำลังท้องอยู่
ก็เล่าสู่กันฟังเนาะตลอด เก้า ปีที่ผ่านมาก็ใช้วิธีทางการแพทย์นะคะ
ครั้งนี้ก็ใช้วิธีการแพทย์ร่วมปีเหมือนกัน
กว่าจะได้ลูกคนนี้มานะคะหลายคนก็รอคอยรวมถึงเราด้วยนะ